มหาชนในรอบแจ็คพอต Trinity Premium ของเรานะครับ นี่ต้องบอกเลยว่าคุณสมจิตนะฮะทำให้น้องเขาเข้ารอบมาชิงเงินแสนนะครับ

แต่อยู่ที่ว่าคุณสมจิตจะทำให้ได้ถึงแสนหรือเปล่านี่ต้องมาลุ้นกันในนี้
เชิญทางด้านนี้เลยมานี่นะครับ
พีระมิดของเรานะครับทั้งหมดมี แปด ขั้นด้วยกัน
แต่ละขั้นก็มีมูลค่าต่างกันไปนะครับ

จนถึงขั้นที่แปดมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งแสนบาท

เรามีดวงดาวมาเป็นตัวช่วยสามดวงดาว
ในการเลือกตอบคำตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับ

คุณตายอรไทยนะครับ คุณตั๊กสิริพร

เลือกใครดีในนี้ปรึกษาพี่สมจิตได้
ครับ งั้นเป็นพี่ตั๊กสิริพรครับ ครับ

ขอคำถามจากคุณตั๊กหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะคะ

มาถามกับทุกท่านนะคะว่า

ไพ่เนี่ยมันจะมีเป็นรูปหัวใจ
ใช่ไหมคะ จะถามคุณผู้ชมว่า

แม่ลักษณะว่าเล่น

แหม่มโพแดง นะ
ไพ่ที่เป็นรูปหัวใจเรียกว่าไพ่อะไรนะครับ
ข้าวหลามตัด หรือดอกจิก
หรือโพดำหรือโพแดง

ดอกจิกจะเป็นดอกหยักหยักหยักหยักหยักโพดาวจะเป็

โพแดงเป็นรูปหัวใจ

ตอบไปแล้วนะครับว่า สี่โพแดงครับ

อันนี้ต้องใช้ดาวไหมฮะ ไม่ต้องใช้ครับ

ในขั้นนี้นะฮะได้ไปเล่นในขั้นที่

เอาละค่ะเรามาเฉลยกันนะคะสำหรับ

คนดูดวงนะ ไพ่ที่เหมาะสมกับพี่ตั๊กคือโพดำ อ่า ใช่แล้ว

เอาละเรามาดูขั้นที่สองนะครับเล่นต่อแน่นอนนะครับ
มีคุณอุ้มลักษณะมีคุณเป๊กผลิตโชคนะครับ
คุณหญิงนะฮะคุณหญิงนี่เป็นนักร้องสายลูก

แล้วก็คุณหลุยส์เอาคนไหนดีนะฮะ

ตาพี่นะ พี่จะชอบไม่หญิงก็หลุยสองคนแต่พี่ชอบพี่หลุยมากกว่า อืม ผมว่า

ผมก็ชอบพี่หลุยก่อนบ่ายดูประจำครับ อ่าอ่า อ่า

จัดมาเลยนะครับเลือกคุณหลุยส์นะครับ
ข้อนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะทำได้หรือไม่นะครับ

วันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับเพลงของไทยๆนะฮะ
เป็นเพลงพื้นบ้านคือเพลงลอยกระทงครับ
อยากจะทราบว่าเพลงลอยกระทงทั้งเพลงนะครับทั้งเพลง
ฟังชัดๆนะทั้งเพลงมีคำว่าลอยกี่คำครับ

คือแปดคำ สองคือสิบสองคำ สามคือสิบหกคำ สี่คือยี่สิบคำ อ่า อืม ครับ อ่า

ครับเวลาเราร้องเพลงลอยกระทงเราร้องกี่รอบ

ถ้าเป็นสองรอบก็จะเป็นสิบหกคำถูกไหมฮะ
แต่ถ้ารอบเดียวก็แปดคำ
ทีเนี้ย เวลาไปร้องเนี่ยปกติเนี่ยเขาร้องกันกี่รอบ เอางั้นเหรอ

นึกออกไหมฮะถ้าไม่มั่นใจใช้ดาวมาแปะได้ เอางั้น
แต่ถ้ามั่นใจก็แล้วแต่แปดไปเลยแปดคำไม่ใช้ดาวก็แล้วแต่นะครับ

เอาดาวลงไปแปะก็ได้ ครับ สักดวงหนึ่งไหม
เอาดาวมาตอบคำตอบมากกว่าหนึ่งคำตอบคือตอบสิบหกคำ นะฮะ ครับ

จะแปดคำหรือสิบหกคำให้พี่หลุยเฉลยครับ
มาเฉลยกันครับว่ามีคำว่าลอยกี่คำ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง

กันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมาเล่นลำวง
รำวงวันลอยกระทง

แต่เพลงนี้มีแปดคำในหนึ่งท่อนนะครับ
แต่เพลงนี้ร้องสองท่อนเท่ากับ
สิบหกคำครับ โอ้ย
เกือบไป แล้วนะ เกือบไปแล้วนะ ขอบคุณครับพี่
เห็นไหมเขาบอกมีดาวให้ใช้ไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ๋อกลับบ้านเนาะ จะหยุด

ถ้าคุณหยุดตรงนี้คุณได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแน่นอน

ถ้าคุณตอบผิดคือไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
ถ้าตอบผิดนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่ถือว่าทิ้งนะฮะ
เพื่อไปเล่นขั้นที่สามนะครับ

ก็ต้องไปลุ้นขั้นที่สี่ว่าจะตอบถูกหรือไม่ถึงจะได้
สามหมื่นอ่าตรงนี้คิดดีๆว่า

คุณเหลืออีกสองดวงดาวนะครับ นะ อ๋อเขาบอกว่าเขาอยากได้สามหมื่นนี่ โอเคไปให้ถึงนะเอาใจ ช่วยนะมาดูขั้นเล่นต่อครับ ครับ ครับ
ต่อไปขั้นที่สามครับมีบ่าวีนะครับมีน้องเกรซการกล้าวนะครับ
แล้วก็มีพี่ต้อยหมวกแดงนะครับ อ่าเลือกบาวีนะฮะ บาวีครับผมขอคำถามครับ เบาเวีย โอ้โหผมเนี่ยนะครับ เป็นคนพื้นเพจังหวัดตรังครับ
และอยากถามแฟนเพลงพี่น้องว่า
ดอกไม้ประจำจังหวัดตรังนะครับ
นะครับนะคือดอกสีตรังนะครับ
อยากถามว่าดอกสีตรังนี้สีอะไรครับ
นะครับ ดอกสีตรังสีอะไรครับ

บาวี่บอกได้คำเดียวว่าช่วยแล้วช่วย โอ้ย

เออ ดอกสีตรัง ไม่เคยเห็นด้วยว่าเป็นยังไง

สีส้ม ศรีตรัง สีส้ม
โอ้โห จังหวัดตรังมีมีอะไรพี่พอมีข้อมูลไหม

เด่นบ้างมากกว่าครับ ทะเล หมูย่างเมืองตรังขนม เค้ก นะฮะ ทะเล หมูย่างเมืองตรัง งี้ เออขนมเค้กไส้ดอกสีตรัง อ๋อไม่มี ถ้ำถ้ำมรกต สีตรังสีม่วงตัดทิ้งไป อะไรอย่างงี้ อ่า
นะเหลือสามสีแล้วเอาสองสีมาแปะสิทีนี้สอง ดาว อืม เอาเลย อืม
เอาเลือกก่อนที่ยังไม่ใช้ดวงดาวคิดว่าน่าจะเป็นสีไหนครับ
สีแดงกับสีส้ม สีแดง ตอบก่อนว่าเป็นสี สีแดงครับ ครับ
สีแดงนะครับตอบมาแล้วนะครับว่าดอกสีตรังนี่สีแดง
ทีนี้เนี่ยดาวเหลือสองดวงจะเอาไปแปะที่สีอะไรดีครับ
คือตอนนี้ผมมองว่าเราตอบสีแดงน่ะถ้าสีส้มกับแดงมันใกล้เคียงกันไง
ใช่ครับ อาอาจ จะอาจจะพลิกล็อกมาเป็นสี ม่วงก็ได้นะ ย้าย สีแดงไปม่วงไหมอ่า
เอาไหม ครับม่วงกับชมพูเลยดีกว่า เอออะดาวดวงแรกนะครับ
แปะที่สี สีม่วงนะฮะ สีม่วงครับอีกหนึ่งดวงครับ
สีอะไรดีครับ ขอให้อยู่ในสีม่วงสีชมพูและสีแดงนะครับชมพูครับ
ตอนนี้ดาวไม่เหลือสักดวงแล้วนะครับ เฉลยครับ ครับ เฉลยครับ
คำถามที่ถามไปนะครับว่าดอกไม้ประจำจังหวัดตรังคือดอกสีตรัง
นั้นดอกสีอะไรครับ ดอกสีม่วงครับผมนี่
เอาล่ะตอนนี้นะฮะถือว่าผ่านคณิตศาสตร์ไปแล้วนะครับเรามาลุ้นนะฮะ
สามหมื่นที่คุณบอกว่าคุณอยากจะได้จะได้หรือไม่ในขั้นที่สี่ครับ
มาครับ มีนะฮะท่าน แรกนะครับคุณ ปายก็เป็นนักแสดงแนวเซ็กซี่นิด นึง โอ้โ ห ผม
แล้วก็มีคุณหยวน แล้วก็มีพี่เจนเจน ครับ อ๋อคนบ้านเดียวกัน
อ้าว มา นะฮะ คุณ คุณเจนเจนใช่ไหมฮะ โคราชบ้านเอง ครับพี่เจนเจนครับ
เจินเจินครับพี่เจินเจินครับขอคำถามครับผม
สวัสดีค่ะเจนเจนบุญสูงเนินนะคะ อยากจะถามคำถามที่หลายคนต้องรู้จักแน่ๆเลย
รู้จักจินซีฮ่องเต้ใช่ไหมคะ อยากจะถามว่าจินซีฮ่องเต้อยู่ราชวงศ์อะไรนะคะ
ดูดูดูมองมองหน้ากันมองหน้ากันว่าใครเลือกใครเลือกราชวงศ์
จินซีฮ่องเต้อยู่ราชวงศ์ใดหรือท่าน จินซีฮ่องเต้เป็นจักรพรรดิในราชวงศ์ใดจินซีนี่ที่สร้างกำแพงเมืองจีนไง อ่า
นี่แหละนะฮะ อ่า เหลือหมิงกับถัง อืมคุ้นหน่อยนะ ตัดสามกับสี่ไป เหลือหมิงกับถัง และทวงหมิงเนี่ยสองอันเนี้ย อ่า หมิงกับถัง
ใช่ไหมพี่ ราชวงศ์หมิงกับถังฉินซีฮ่องเต้ราชวงศ์ซ่งไม่มีราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์หมิงกับถังสองอันนี้อะชอบ ตอนเด็กทำไมไม่ตั้งใจเรียน ถัง เออผมเอาถังดีกว่า ราชวงศ์ถัง แล้วแต่ เอาละ ขอให้ไม่เป็นหมิงขอให้ออกมาเป็นถัง จะได้ ฮะ

มาด้านนี้เลยอดดูน้องเต้นเลย โอ้อะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยของเราด้วยนะครับ

ขอบคุณนะครับที่มาร่วมแข่งขันใน รายการนะครับ ครับ
ทางไทยรัฐทีวีในวันจันทร์หน้าสี่ทุ่มคืนนี้

และผู้ช่วยของเราที่จะทำให้คุณคว้าเงินแสนอย่างง่ายดายก็รออยู่แล้วด้วยนะครับ
น้องเชอรี่หมอเพื่อนและคุณสมจิ

นี่ไงรู้ก็นั่งเงียบไง เนี่ยเขาก็ตอบ

ทีแรกนึกว่าตัวใหญ่ที่ไหนได้ตัวเล็ก
โปรดติดตามตอนต่อไป